คุณผู้ชมคะมีเหตุการณ์ที่แบบโหดอะ

ช่วงกลางดึกคืนวันเสาร์ที่ผ่านมา
ผู้ชายคนนึงเขาเป็นชาวจังหวัดตรังนะคะ
เขาเป็นเหมือนแบบช่างอยู่ที่อู่อู่รถที่ราชบุรี
แล้วเขาถูกหัวหน้าช่างที่เป็นคนจังหวัดเดียวกัน

เหมือนกับเมาอะแล้วก็ใช้ท่อนเหล็กอะกระหน่ำตีฟาดจนแบบ
สลบล้มลงไปเท่านั้นไม่พอ
คว้าเอามีดทำครัวตัดอวัยวะเพศทิ้ง
แล้วก็เอาอวัยวะเพศของผู้ชายคนนี้โยนทิ้งพงหญ้าไปเลย

แล้วผู้ชายคนนี้เขาหนีไปนะสุดท้ายมามอบตัว
เขาอ้างว่าวันที่เกิดเหตุเนี่ยเขาดื่มเหล้ากันอยู่หน้าบ้าน
แล้วก็ดื่มกันไปสักพักนึงเหล้าหมดเขาออกไปซื้อเหล้ากลับมา
เห็นผู้ชายอีกคนนึงที่เป็นช่างด้วยกันเนี่ย
เดินออกมาจากบ้านแล้วก็เมียเขาก็อยู่ข้างใน
เขาก็นึกว่าไปมีเรื่องชู้สาวอะไรกันกับเมียเขา
อยู่ดีก็เอาเหล็กฟาดเลยแล้วก็ตัดอวัยวะเพศทิ้ง
แล้วก็โยนทิ้งย่าไปเลยอะครับเนี่ยค่ะ
ตำรวจภูทรบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี
คุมตัวนายเพิ่มศักดิ์เพชรประเสริฐหรือเอียด
อายุห้าสิบเอ็ดปีเป็นชาวจังหวัดตรังนะคะ
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่บ้านหลังนี้ค่ะ
ตำบลหนองอ้อเพราะว่าเขามอบตัว
เขาก็สารภาพเลยว่าเป็นคนก่อเหตุจริง
ทำร้ายร่างกายผู้ชายอีกคนนึงเป็นช่างเหมือนกันนะคะ
อายุสามสิบแปดปีเขาเอาท่อนเหล็กฟาด
แล้วก็ใช้มีดทำครัวตัดอวัยวะเพศจนขาด
เหตุการณ์เกิดขึ้นตีสามครึ่ง ยี่สิบสอง กรกฎาคมที่ผ่านมา
เนี่ยค่ะคนก่อเหตุนายเพิ่มศักดิ์คนนี้
เล่าให้ฟังว่าเขาเป็นหัวหน้าช่างทำสีอู่ต่อรถบัตร
ซึ่งอู่นี้ดังนะคะอยู่ในพื้นที่อำเภอบ้านโป่ง
แล้วก็รู้จักกับผู้เสียหายมาเดือนกว่าแล้ว
ก็เลยชวนให้มาอยู่ด้วยกันเป็นคนบ้านเดียวกันทำงานที่เดียวกัน
ก็เป็นช่างเหมือนกันแต่ตัวเองเป็นหัวหน้าช่าง
คนก่อเหตุเนี่ยเหมือนกับเป็นหัวหน้าก็อะให้มาอยู่ด้วยกัน
คืนวันเกิดเหตุดื่มเหล้ากันอยู่สองคน
พอตีสองเหล้าหมดนายเพิ่มศักดิ์ก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปซื้อเหล้าเพิ่ม
พอกลับมาเห็นภรรยาที่นอนอยู่ในห้องคนเดียว
ภรรยาเหมือนกับแบบวิ่งออกมานอกห้องด้วยหน้าตาตกใจ
แล้วก็ตัวผู้เสียหายเนี่ยก็วิ่งออกมาจากห้องนอน
เขาก็เลยคิดว่าอุ้ยมีอะไรกันหรือเปล่า
มีเรื่องชู้สาวอะไรกันหรือเปล่าเมาด้วยไง

ก็เลยแบบคว้าเหล็กมาเนี่ยค่ะกระหน่ำตีไม่ยั้งเลย
ผู้เสียหายเนี่ยเขาสลบไปแล้วนะคะ
แล้วก็ลากร่างมาหน้าบ้านไปเอามีดทำครัวมา
ตัดอวัยวะเพศจนขาดคือตัดออกไปทั้งหมดเลยอะค่ะ
แล้วก็โยนทิ้งพงหญ้าหน้าบ้าน แล้วก็หนีไป เนี่ย อืม
สุดท้ายผู้บาดเจ็บนะคะเขาก็มีพลเมืองดี

ตัวนายเพิ่มศักดิ์บอกว่าหลังจากหนีไปเนี่ยนะ
รู้สึกผิดสำนึกผิดก็เลยติดต่อขอเข้ามอบตัว
กับตำรวจสพบ้านโป่งแล้วก็รับสารภาพว่าตัวเองก่อเหตุจริง
ก่อเหตุไปด้วยความโกรธแล้วก็เมาด้วย
ตำรวจก็เลยมีการไปที่จุดเกิดเหตุนะคะ

ก็ไปชี้จุดแล้วก็ไปหาพยานหลักฐานอะไรต่างเพิ่มเติม
แล้วก็ไปหาอวัยวะเพศของผู้เสียหายด้วย

ไม่เจอ โยนไปแล้วตั้งแต่วันเสาร์แล้วอะ

ไม่รู้ไม่เจอไงคือจริงเคยคุยกับคุณหมอนะ
คุณหมอบอกว่าอวัยวะอะไรที่มันถูกตัดขาดออกไปเนี่ย

แต่อันนี้มันตั้งแต่วันเสาร์แล้ว

ก็ต้องตั้งข้อหาค่ะทำร้ายร่างกายผู้อื่น ครับ

ใช่แล้วเนี่ยนั่งกินเหล้าอยู่ด้วยกันแท้